เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีสลดค่ะ
ในพื้นที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อมีการพบศพผู้หญิงคนหนึ่งเธอถูกปาดคอชิงทองหกบาทนะคะ
ตัวผัวของคนตายเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าเคยตักเตือนภรรยาตักเตือนเมียตัวเองหลายครั้งแล้วว่าอย่าใส่ทองเยอะ
มันอาจจะล่อตาล่อใจคนร้ายได้
ทีนี้ตำรวจก็มีการไล่สอบกล่าวลูกเลยนะคะ
คาดว่าจะมีการตามตัวได้ไม่ยาก
รวบรวมพยานหลักฐานครบเมื่อไหร่
เปิดโฉมหน้าฆาตกรเมื่อนั้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
เช้าวันนี้ตำรวจสภ.พระประแดงรับแจ้งพบศพหญิงสาว
โดนฆ่าในคอนโดย่านพระประแดงสมุทรปราการ
ห้องที่เกิดเหตุอยู่ตึกสามชั้นสาม
หน้าประตูห้องพบรอยเท้าเปื้อนเลือด
ในห้องมีร่างนางสาววารินเสือมากวัยสามสิบสี่ปี
ถูกฆ่าปาดคอเป็นแผลเวอะหวะ
ตามร่างกายถูกแทงหลายแห่ง
ไม่พบอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ

แต่ทรัพย์สินทองรูปภัณฑ์หกบาทศูนย์หาย
พีรพงศ์หรือตั้มสามีผู้ตาย
ให้การหลังเลิกงานกลับถึงห้องตอนตีสี่
แวะซื้อเบียร์และขึ้นไปเคาะประตูเรียก
แต่แฟนไม่เปิดจึงไขกุญแจเข้าไป
และพบว่าแฟนถูกฆ่า
มีทองรูปภัณฑ์ทั้งสร้อยคอและข้อมือรวมหกบาท
ที่แฟนใส่ไว้ในกระป๋องและกระเป๋าสตางค์หายไป
เพิ่งโทรคุยกับแฟนตอนเที่ยงคืนกว่าเป็นครั้งสุดท้าย

ชอบใส่ทองล่อตาล่อใจคนร้าย
มาก็เลือดเต็มตัวครับ ตอนนั้นรู้ไหมว่าแฟนโดนปาดคอ ยังครับยัง

เรียกให้ตื่น ใช่ใช่ครับตอนนี้หันปุ๊บเจอมือไปโดน แล้วก็ไปจับมือเขาก็มี
ด้วยครับบาดแขนนะครับ เคยบอกว่า ถ้าไปไหนอะไรอะไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เวลาไปทำงานเขาก็ชอบใส่
ทีมสืบตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบ
ฟารินเดินเข้ามาบริเวณคอนโดตอนสี่ทุ่ม
แล้วเดินขึ้นไปบนห้องพักก่อนถูกฆ่า
มีข้อมูลว่าเธอไปนั่งสังสรรค์อยู่ตึกเจ็ดก่อนกลับเข้ามา
ส่วนกล้องวงจรปิดที่ร้านค้าชั้นล่าง
พบสามีผู้ตายกับเพื่อนเข้ามาซื้อเบียร์ตอนตีสามสี่สิบห้าก่อนเดินออกไป
ในชั้นนี้ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อใครอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผล
น้าชายผู้ตายให้การบอกตามโทรมาหาตอนตีสี่แปดนาที
เล่าให้ฟังว่าเลิกงานกลับมาห้องล็อก
เลยใช้กุญแจไขเข้าไปจึงพบเมียถูกฆ่า
แล้วรีบโทรมาบอกหลานอยู่กับตั้มมา แปดถึงเก้า ปีมีลูกด้วยกัน
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกัน
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายโดยเร็วที่สุด
คดีนี้ตำรวจไล่เช็คกล้องวงจรปิดดูทุกจุด
ดูการเข้าออกของคนในคอนโด
และเช็คการใช้โทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
กับพยานแวดล้อมเพื่อหาเบาะแสคนร้าย
ในชั้นนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งทิ้ง
ทั้งคนใกล้ตัวและแรงงานต่างด้าวที่อยู่ใกล้เคียง
มั่นใจตามแกะรอยได้ไม่ยาก
พยานหลักฐานมัดเมื่อไหร่เผยโฉมหน้าเมื่อนั้น